สวัสดีครับหลังจากต้องเจอกับสถานการณ์ฝนมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเลพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันหลังจากนี้สถานการณ์ฝนจะทุเลาลงหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของกระแสลมเรื่องของกลุ่มฝนในทะเลนั้นยังมีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราเป็นระยะระยะนะครับภาพรวมล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่ากระแสลมนั้นมีการหมุนวนไป
แถวบริเวณปากอ่าวเบงกอลนะครับซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะดึงเอากลุ่มฝนขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นในช่วงนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนี้จะลดลงนะครับแต่ก็เหนืออีสานคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะตกเยอะขึ้นนะครับหลังจากนั้นไปดูช่วงตอนกลางของประเทศไทยอันนี้เป็นอุณหภูมินะครับจะสัง

แรงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะตอนบนไปถึงตอนกลางใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอุณหภูมิในช่วงนี้ก็อากาศนั้นสูงสุดยังคงอยู่แค่ประมาณยี่สิบเก้าเท่านั้นนะครับนี่คือเรื่องของการคาดการณ์นะครับยังไงก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ